เราก็ต่อเกี่ยวกับเรื่องของนักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้าไทยนะครับ
วันนี้มีการประชุมของสอบคอชุดใหญ่
เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่เขา
นี่ก็ต้องรอทางสอบคอชุดใหญ่เคาะนะครับ

ที่นายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมนะครับ

มีการเปิดเผยออกมานะครับ
ว่าวันนี้จะมีการรายงานถึงสถานการณ์การเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยว
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤศจิกายนเข้ามาในบ้านเรานะครับ

และผู้เดินทางขาเข้าต้องจอง
แล้วก็พักอยู่ในห้องพักของโรงแรมระหว่างรอผลตรวจอย่างน้อย๑วัน

ขอให้ใช้วิธีการตรวจด้วยวิธีอื่นครับ
จะทำให้มีความสะดวกมากกว่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ในการพิจารณาตัดสินใจของทางสบค.
อกจากนี้จะมีการเสนอให้พิจารณาให้ร้านอาหารในโรงแรม

ซึ่งข้อเสนอนี้จะอนุญาตเฉพาะผู้เข้าพักในโรงแรมเท่านั้น
อันนี้ทางททก็เสนอไป
ส่วนรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข

ก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับกรณีว่าจะเป็นไปได้ไหม
ในกลุ่มนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาในไทยนะครับ
รองนายกก็บอกว่าก็ต้องดูตามเหตุและผล
หากสามารถตรวจสอบและยืนยันได้ชัดเจน
รวมถึงเอกสารฉีดวัคซีนของผู้เดินทาง

ก็น่าจะหาวิธีอำนวยความสะดวกให้แก่นักท่องเที่ยว
แต่จะต้องไม่ละทิ้งความปลอดภัยด้วยนะครับ
นักข่าวถามว่าตอนนี้ตัวเลขของผู้ติดเชื้อรายใหม่ทรงตัว
คุณอนุทินบอกว่าน่าจะค่อยลดลงได้
อย่าขึ้นเป็นพอพยายามให้ลดลงนะครับ

เป้าการฉีดวัคซีนคนไทยร้อยล้านโดส

คุณอนุทินบอกว่าก็น่าจะสำเร็จนะครับ
สำหรับวาระการประชุมอื่นในสบควันนี้
จะมีการพิจารณามาตรการควบคุมโรค
แล้วก็ปรับระดับพื้นที่สถานการณ์ทั่วราชนาจักร
ก็คือเรื่องของการปรับพื้นที่สีนั่นเองนะครับ
รวมถึงการพิจารณาแนวทางการนำแรงงานต่างด้าว
เข้าราชนาจักรโดยกระทรวงแรงงานเป็นผู้เสนอ
และการปราบปรามการลักลอบการนำแรงงานต่างด้าวเข้าประเทศด้วยนะครับ
รอผลการประชุมกันนะฮะ